เพราะว่าเชื่อว่าตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด วันที่ผ่านมา
ทุกคนที่ติดตามข่าวตื่นนอนมากลางวัน
ตอนก่อนนอนก็เอ๊ะเจอหรือยังเป็นยังไงบ้างเอาออกมาได้หรือยัง
จนวันที่น้องออกมาได้ครบทั้งหมด
แล้วช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เรารอคอย
ก็คือการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนั่นเอง
สื่อก็เกาะติดค่ะว่าที่อบตโป่งผา

ปรากฏว่าตอนสามทุ่มยี่สิบแปดนาทีของเมื่อวานนี้
ท่านผบสอรพร้อมกับคณะก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
สื่อไปรอแล้วก็ไปรอฟังการแถลงอย่างเป็นทางการนะคะ
แต่คำพูดประโยคแรกของพบสอรและก็คณะ
ก็คือขอเดชะพระบรมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบรมวงศานุวงศ์เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ทรงที่พระราชทาน
และประธานมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน
จนกระทั่งภารกิจทั้งหมดทั้งมวลสำเร็จเสร็จสิ้น
นี่นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านผบสอรนายณรงค์ศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็ได้เล่าให้ฟัง คือบอกว่าตอนนี้เราได้น้องๆทั้ง ห้า ชีวิต

เฮ้ผมภาคเป็นเสียงผู้สื่อข่าวให้ไหม

ใช่ค่ะบอกว่าตอนนี้ทั้งห้าคนที่ออกมาพักรักษาตัว
อยู่ในห้องปลอดเชื้อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

และอันนี้ทางด้านผบสอรก็บอกนะคะบอกว่า
หมอเนี่ยถ้าเกิดอนุญาตจะให้ไปเยี่ยมยืนหน้ากระจกได้คืนนี้เลย
หมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องสี่แล้วก็โค้ชหนึ่ง
ที่ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็บอกด้วย
บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจจากคนทั่วโลก
สำหรับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นวันที่สามวันสุดท้าย
ใช้กำลังกว่าร้อยนาย
แล้วก็มีชุดดำน้ำสิบสองนายมีแพทย์ออสเตรเลียหนึ่งนาย
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าคนแรกออกมาตอนประมาณ
บ่ายสามเกือบบ่ายสี่ทุกคนถึงโรงพยาบาลครบ
แล้วคนที่สองออกห่างจากคนแรกประมาณสักชั่วโมงกว่า

นอกจากนี้บอกด้วยค่ะบอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากความร่วมมือของทุกคนทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะทำได้
ย้ำด้วยนะ บอกว่าอยากให้โป่งผาโมเดล
กลายเป็นโมเดลที่จะต้องถอดบทเรียนสู่เด็ก
ให้ได้เรียนรู้ถึงวิธีการกู้ภัยในถ้ำ
แล้วก็ให้เป็นบทเรียนของคนทั้งโลก
แล้วตอนที่ระหว่างแถลงพบสอรก็บอกด้วย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะช่วงต้นแถลง
เพราะว่าตอนนี้ทั้งหมอภาคแล้วก็หน่วยซิลทั้งสามคน
โถงสองออกมาแล้วอีกไม่เกินสิบห้านาที

ใช่เพราะแถลงเริ่มต้น๓ทุ่ม๒๘นาที
แล้วก็สักพักหนึ่งที่พบศูนย์แถลงนะครับ

พบศูนย์ก็บอกหมอภาคและซิลสามคน
เดินออกมาจากปากถ้ำแล้วแข็งแรงครบทุกคน
นั่นหมายถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
หมอภาคและซิลออกมาครบแล้ว
สรุปจบเมื่อวานก็คือเก้าท่านเก้าคน
สามารถออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย

เราฟังพบศูนย์ไปเราก็ลุ้นกันไป

และเป็นบทเรียนสำหรับคนทั่วโลกนะครับ
ฟังเสียงพบศูนย์หน่อยนะฮะ

คนแรกที่ออกมาได้น่าจะประมาณสามโมงกว่า
บ่ายสามโมงกว่าประมาณบ่ายสี่โมงก็ถึงนะครับ
แล้วเราก็ส่งล็อตแรกไปสามคนที่ไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็อีกล็อตหนึ่งกับอีกสองคนห่างกันประมาณชั่วโมงกว่า
ตอนนี้น้องทุกคนส่งถึงจุดโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็เดี๋ยวญาติก็จะไปเยี่ยมเรียบร้อยนะครับ
พรุ่งนี้เวลาเร็วกว่านี้เล็กน้อย
จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการทุกเรื่องนะครับ

ทุกหน่วยทำอะไรบ้างเบื้องหลังเป็นอย่างไรเบื้องหน้าเป็นอย่างไร

จะมีการมาเล่าสู่กันฟังทั้งหมดนะครับ
ในการปฏิบัติการในเชิงลึกทุกอย่าง
เท่าที่ พอจะเล่าให้ฟังได้นะครับ
พรุ่งนี้เวลาประมาณนี้หรือก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับ
ประมาณอย่างนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไป
นอกจากพรุ่งนี้เราจะมีแถลงงานแท้เลยนะครับว่า
เหมือนกับว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรยังไง
เราจะต้องถอดบทเรียนตรงนี้นะครับ
มาเป็นบทเรียนให้กับส่วนหนึ่ง
ต้องไปสู่น้องเด็กเลยว่า
อะไรไปท่องเที่ยวที่นี่ต้องระวังอะไรยังไง
เพื่อให้เด็กเล็กน้อยเขาได้รู้บริบท
เราจะได้ถอดบทเรียนว่าในการกู้ภัยถ้าเป็นถ้ำ
เราขาดแคลนอะไรเราแก้ยังไงนะครับ
ผมเชื่อว่าบริบทนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งโลก
ผมอยากเห็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ที่ สิบเจ็ด วันที่ผ่านมา
ผมเห็นว่าเป็นความร่วมมืออย่างให้ความเต็มที่กับทุกภาคส่วน
ผมไม่เคยเห็นน้องๆสื่อมวลชนบ่น
น้องสื่อมวลชนรับสภาพแล้วรู้ว่า
สิ่งที่ศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติหรือทำ

วันนี้คนไทย
ทีมไทยแลนด์ทีมราชการ
พร้อมเอกชนทีมสื่อมวลชนที่ช่วยกับเรา

เราทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเราทำได้

ของทีมไทยแลนด์ที่ทำได้
ผมอยากให้โป่งผาเป็นโมเดลของประเทศไทยทั้งประเทศ
แล้วก็บุญกุศลที่เราทำในครั้งนี้ที่กับน้องๆสิบสามคน

เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชีวิตที่มีความสุขนะครับ

คือสื่อมวลชนที่ใจดีมากกับพวกเรา
สำหรับพระเอกในครั้งนี้คือคนหมื่นกว่าคน

สิบเจ็ดวันนี้และล้านภาพนี้

นำไปเป็นบทเรียนในการพัฒนาประเทศไทย

อยากให้ทุกคนเอาบทเรียนจากแม่สายโป่งผาเชียงราย
บริบทเล็กจากเขาลูกหนึ่งไปพัฒนาประเทศนะครับ
แต่มีคำพูดออกจากปากของรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
ป่าและพันธุ์ซึ่งนั่งโต๊ะแถลงด้วยนะครับ
คือรองอธิบดีจงคล้ายวรพงศธร พูดถึงวีรบุรุษตัวจริง
นั่นก็คือจ่าแซมนะฮะจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
ถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงตัวจริง
และไม่เพียงเป็นวีรบุรุษของพวกเราคนไทยเท่านั้น
แต่เป็นวีรบุรุษของคนทั้งโลกด้วย
ฟังเสียงของรองอธิบดีกรมอุทยานยกย่องจ่าแซมครับ ต้องกราบแสดง
ใจนะครับกับอย่างสุดซึ้งจริงๆนะครับกับครอบครัวของ น้องจ่าเอกสมานนะครับกูนันนะครับท่านเป็นวีรบุรุษไม่เพียงแต่ในใจของคนไทยนะครับ
ว่าท่านเป็นวีรบุรุษของคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ หลังจาก ครั้งนี้นะครับ ผมขอให้น้องสมานนะครับ หลับให้สบายนะครับ วีรบุรุษถ้ำหลวงครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้เราปรบมือดังๆให้จ่าแซมอีกครั้งหนึ่งครับ
น้องจ่าแซมของเราคือวีรบุรุษตัวจริงนะครับ
นี่แหละครับพอขอเสียงปรบมือให้กับจ่าแซม

ก็เราดูไปด้วยเราติดตามการแถลงไปด้วย
เราก็รู้สึกโอ้นี่แหละฮะวีรบุรุษตัวจริง
บอกว่าเมื่อวานนี้จริงไม่ได้ออกมาแค่เก้า
คือจ่าแซมออกมาด้วยนะครับ
คือเหมือนที่ครอบครัวของจ่าแซมพูดเหมือนกัน
ภรรยาไปกระซิบกับรูปภาพของจ่าแซมในงานศพ
บอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะพี่
ออกมาจากถ้ำนะกลับมาอยู่ที่วัดใกล้บ้านเรานะ

ส่งมาให้กำลังใจกับครอบครัวของจ่าแซมกันต่อเนื่องได้นะครับ
เพราะว่าวีรบุรุษคนนี้เป็นหนึ่งบุคคลสำคัญ
ที่เราสูญเสียไปในช่วงภารกิจถ้ำหลวงนี่แหละครับ
แล้วก็ย้ำเลยฮะอย่างที่ทางพบศูนย์บอกว่า
ภารกิจถ้ำหลวงภารกิจจากดอยนางนอน

แต่มันจะเป็นบริบทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็สอดคล้องกับคำพูดของทางด้านรองผู้บัญชาการ

เพราะว่าเมื่อวานนี้พอถึงคิวที่ท่านแถลง
นักข่าวก็บอกว่าขอคำคมขอคำคม

ใช่ค่ะท่านก็บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นี่แหละกันอีก

คือเมื่อวานมีคนที่นั่งโต๊ะแถลง
ก็คือพบศูนย์นายนโรงศักดิ์ใช่ไหม
แล้วก็มีพลตรีฉลองชัยชัยคำนะครับ

มีพลตำรวจตรีชูรัฐปานเง่า
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็มีที่นั่งข้างท่านพบศูนย์

รองพอรมนภายในจังหวัดเชียงราย

เรียกผมว่ารองผู้ว่าฝ่ายทหาร

แต่ผมดูแลงานด้านความมั่นคงอยู่
ใช่ครับแล้วก็ท่านถัดไปก็คือ
ก็คือรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยผบสอรก็พูดด้วยนะ บอกว่าชื่นชม คือเขาก็ขอบคุณนักข่าวแหละ แล้วก็บอกว่าชื่นชมข่าวเคียง ข่าวเคียงเนี่ย มันก็คือมุมใช่ครับ เออเออเออ
ความสุขที่สื่อต่างนำไปเสนอ
เพราะว่าข่าวออฟฟิเชียลจะได้จากผมแค่วันละสองครั้งเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้ให้ข้อมูลรวมถึงทีมงานทุกคนด้วย
ทีนี้ข่าวเคียงก็อย่างเช่นมีคนไปรับจ้างซักเสื้อ

พวกข่าวมุมดีแบบนี้มันทำให้
การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้มันดูมีความชื่นใจมากยิ่งขึ้น

คนอีกหลายต่อหลายพันชีวิตที่ปิดทองหลังพระ

รวมถึงคนทั่วประเทศอีกกี่สิบล้านชีวิตล่ะคุณ
คนทั่วโลกด้วยนะคะที่ส่งกำลังใจมา
แล้วก็ท่านก็บอกค่ะบอกว่าตอนนี้ปิดภารกิจค้นหาแล้ว

ยังเหลือเรื่องของการส่งกลับใช่ไหม
ซึ่งเรื่องนี้ภารกิจการส่งกลับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
จะดูแลภารกิจส่งกลับรวมถึงการฟื้นฟูด้วย
ก็จะต้องประเมินอาการของเด็กทีมหมูป่าแล้วค่ะ
ว่าจะส่งตัวกลับบ้านได้หรือยัง
ส่วนเรื่องของการฟื้นฟูวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตรงนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เตรียมแผนการเอาไว้แล้วที่จะฟื้นฟู
และหลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นี้นั่นเอง
ซึ่งก็จะกลายเป็นบทเรียนที่ขับเคลื่อนประเทศไทยได้ในระยะยาว
เมื่อวานพบศูนย์บอกว่า
ผมกล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานได้ไม่หมดนะฮะ เยอะมาก
ยกตัวอย่างมธบสามสิบเจ็ดมธบสามสิบสี่
กระทรวงทรัพย์กระทรวงสาธารณสุข

กระทรวงคมนาคมกรมชลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกรมทรัพยากรธรณีนี่เท่าที่ผมจดได้จากผบ.ศูนย์พูดแต่ผบ.ศูนย์บอกว่า
วันนี้จะมีการแถลงจากทุกหน่วยงาน

บอกเวลาไว้แล้วด้วยคือบอกว่าอาจจะเร็วกว่านี้
หรือว่าประมาณนี้ก็หมายถึงช่วงประมาณสามทุ่มครึ่ง
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเขาบอกว่าจะให้แต่ละหน่วย
สรุปภารกิจของตัวเองทั้งหมดเลยด้วย
อยากฟังอยากเห็นทุกหน่วยจริงนะครับ